คุณผู้ชมมาดูปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับร้านเสริมสวยร้านนี้
ลูกค้าเนอะเขาไปทำผมแต่ว่าทางร้านเขาบอกว่าต้องถอดรองเท้าไว้หน้าร้าน
แล้วใส่รองเท้าที่เขาเตรียมเอาไว้ให้ใส่เข้าไปเพื่อความสะอาด
เขาก็ถอดรองเท้านะฮะทำผมเสร็จออกมาเอ้ารองเท้าโดนหมากัดขาด
แล้วรองเท้าซื้อมาแพงครึ่งหมื่นทำยังไง
อ้าวคุณเจ้าของร้านคุณต้องรับผิดชอบนะหมามันอยู่หน้าร้านคุณ

เจ้าของร้านบอกเอายังไงดีมันเป็นหมาของเพื่อนบ้านนะ
คู่นี้ใช่ไหมคะคู่นี้ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบโอ้โหนะฮะ
ลูกค้าบอกว่าคุณต้องจ่ายมาสองพันถึงจะยอม
แม่ค้าบอกโอ๊ยห้าร้อยได้ไหมอะไม่มีตังค์อะสุดท้ายต้องเรียกตำรวจมาเคลียร์เลยนะ
ค่ะนะฮะเพราะว่าหมาเป็นหมาของเพื่อนบ้านไงนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านเสริมสวยที่จังหวัดตราด
ช่วงค่ำของเมื่อวานตำรวจต้องไปช่วยเจรจาก่ายเกลี่ย
เพราะว่ารองเท้าของลูกค้าโดนหมากัดแท้ก็เสียหายไป
นะฮะเจ้าของร้านชื่อว่าคุณสมริยาเจ้าของร้านเสริมสวยนะเดี๋ยวใส่เสื้อเขียวหน่อย
บอกว่าก็เนี่ยลูกค้าผู้หญิงท่านนี้แหละก็มาสระผมที่ร้าน
ปกติทุกคนมาถึงปุ๊บต้องถอดรองเท้าไว้หน้าร้าน
แล้วก็ใส่รองเท้าที่ทางร้านเตรียมเอาไว้ให้เข้าไปเพื่อความสะอาดของร้าน
แต่พอทำผมเสร็จปุ๊บลูกค้าเดินกลับเข้าไปบอกว่า
คุณพี่หมาของหน้าร้านคุณพี่กัดรองเท้าดิฉันขาดหมดเลย
นี่มีรอยฟันสองข้างหลักฐานมีอยู่นะฮะ
พี่เขาบอกโอ้ทำยังไงดีเนอะมันเป็นหมาของเพื่อนบ้าน
ตัวนี้หรือเปล่าคะ ตัวนี้แหละนี่ในภาพเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยนะ
พี่เขาบอกว่าเอางี้ละกันห้าร้อยได้ไหมล่ะ
ค่ะ โอ้ใดผมก็ไม่ได้เยอะแยะมาก
หมายถึงราคาที่ได้มามันก็ไม่ได้มากมายนะ

ไปฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยครับ
แต่ไปขอเขาตอนแรกห้าร้อยเขาไม่ยอม

เขาบอกว่าไม่ยอมจะเอาเดี๋ยวนี้เลย

แต่พี่จะจ่ายเข้าวันนี้พันหนึ่งก่อนพรุ่งนี้ค่อยเอาอีกพันหนึ่ง

รอให้การสารภาพว่าเป็นคนทำ
แม่นี่เรื่องวุ่นเพราะเจ้าตัวเดียวเลย

แม่ค้าก็อ้าวให้มันจบไปแล้วกัน
เอาควักเงินสองพันจ่ายฮะ

ที่จะเบอร์ภาพเขาแล้วกันว่าเขาเป็นผู้เสีย

คือเราเข้าใจนะเขาซื้อรองเท้ามาแพงนะฮะ

เป็นของเพื่อนบ้านที่เขาเปิดคาแคร์อยู่ข้าง
เดี๋ยวคงต้องไปหามรือกับเจ้าของหมายอีกทีนึงว่า
เอายังไงต่อไปหาทางป้องกันนะ

คนละครึ่งได้ไหมคนละพันได้ไหมหรือยังไง
แล้วอนาคตถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องมาถอดรองเท้าอีก

คือจริงแล้วไม่ใช่แค่ลูกค้าต้องระวังรองเท้าเอาเข้าไปในร้านไหม

ต้องมีติดป้ายไว้หรือ คือมันเฝ้าหน้าร้านประจำนะ
ใช่ เออคงต้องหาชั้นรองเท้าไว้ข้างในไหม

เอาไปวางข้างในดีกว่าเนอะน้องหมาจะได้ไม่เข้าไปกัด

ก็ต้องระมัดระวังด้วยคุณผู้ชมท่านไหนจะเข้าร้านเสริมสวย
ก็ต้องเอารองเท้าเข้าไปด้วยหน่อยละกันนะคะ